โดยกลุ่มไทยแพนเข้าไปสำรวจมา
คุณผู้ชมครับกลายเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเรื่องของสารพิษที่ตกค้าง
กระทบต่อสุขภาพของเราท่าน
รวมทั้งสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ
ผักและผลไม้ที่มีการสำรวจไปก่อนหน้านี้
เป็นผักและผลไม้ที่หลายท่านนิยมรับประทานด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคณะพริกหรือแม้แต่ส้มฝรั่งต่างเป็นต้น
ดังนั้นล่าสุดนี้ครับก็เลยมีข้อเสนอกันว่า
จากนี้ไป ยกเลิกการนำเข้าสารพิษอีกสองชนิด

เพื่อจะป้องกันปัญหาแก้ไขตั้งแต่ต้นทาง
เพราะว่าก่อนหน้านี้บางชนิดห้ามแล้ว
แต่ก็มีการลักลอบนำเข้าไทยนะครับ
ศาสตราจารย์สมพลวันวิมลรักษ์
นักวิชาการศูนย์วิจัยพัฒนานวัตกรรม

คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลครับบอกว่า
เครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือว่าไทยแพน
เปิดเผยข้อมูลการสำรวจสารพิษตกค้างในผักและผลไม้ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็พบว่ามีสารพิษตกค้างที่เป็นวัตถุอันตรายประเภท สี่
ก็คือวัตถุอันตรายที่ห้ามไม่ให้มีการผลิต
การนำเข้าการส่งออกหรือมีไว้ในครอบครองถึงสี่ชนิด
จาก แปดสิบสาม ตัวอย่างที่มีการสุ่มตรวจนะครับ
วัตถุอันตรายสี่อย่างนั้นก็ได้แก่
ก็กรมวิชาการเกษตรประกาศยกเลิกการใช้ไปแล้วนะครับ
แต่คาโบฟูรานแล้วก็เมโทมิลนั้นยังพบว่าลักลอบจำหน่าย

จึงเสนอให้ภาครัฐแก้ปัญหาสารพิษตกค้างในผักและผลไม้
ด้วยการหาสารทดแทนเคมีที่มีพิษน้อยลง
รวมไปถึงราคาถูกกว่า
แล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรในการใช้สารเคมีให้ถูกต้อง
เพื่อลดพิษจากสารที่ตกค้างแล้วก็ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
กับร่างกายรวมทั้งปัจจัยแวดล้อม
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของศาสตราจารย์สมพลครับ
อีกสองตัวเนี่ยมันยังไม่ได้เอาออกเพราะว่ามันยังมีประโยชน์
คือคาร์โบฟิแลนกับเมทามิลใช่ไหมแล้วมันมีราคาถูก นะมันมีราคาถูก
ตอนนี้ถ้าหากเราเอาออกแล้วเราต้องคิดถึงว่าการเอาสารมาทดแทนเนี่ย
สารที่จะเอามาทดแทนมันก็ต้องเป็นยาที่ดีกว่ายาฆ่าแมลงที่ดีกว่า
มันก็จะมีราคาสูง ถูกไหมเพราะมันดีกว่า มันมีพิษน้อยกว่า
เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยควรจะคำนึงถึงอันนี้ด้วย
ว่าเราจะทดแทนราคาหรือชดเชยราคาให้ชาวสวนสามารถซื้อได้ไง
คำเตือนนะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวน
คงใช้สารเคมีที่เป็นวัตถุอันตรายจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย
ทำให้เกิดมะเร็งปอดมะเร็งตับระบบสืบพันธุ์โดยเฉพาะผู้ชาย
จะเป็นหมันส่วนผู้หญิงก็อาจจะกระทบต่ออวัยวะของลูกในท้องได้
และถ้าหากได้รับสารพิษโดยตรงระบบการเคลื่อนไหวของร่างกายจะถูกทำลาย
พูดง่ายๆคือมีโอกาสเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ
คาร์โบฟิแลนคาร์โบฟิลานเนี่ยนะแล้วก็ไอตัวไดโคโตฟอส สองตัวเนี่ย
เขาเขามีหลักฐานแล้วว่าเป็นสารที่มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง
มะเร็งที่ปอดแล้วก็ตับ นะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ไม่ไม่ควรจะใช้แล้ว
ส่วนผู้บริโภคก็ควรจะต้องล้างผักผลไม้ทุกครั้งให้สะอาด
ก่อนรับประทานเพื่อลดสารเคมีที่ตกค้างครับ